แต่ว่าไปขับส่งขายยาเสพติดในเมือง
ไปพบทั้งยาบ้าแล้วก็ไอซ์จำนวนมากครับ
นายจรูนกล่องแก้วอายุสามสิบสี่ปี
ถูกตำรวจภูทรจุนจังหวัดพยาว

จอดที่บริเวณหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แห่งหนึ่ง

ก่อนหน้านี้ตำรวจก็สืบทราบว่านายจรูน
แหละเป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญ
มีพฤติกรรมจะลักลอบจำหน่ายยาเสพติด

โดยขับรถบิ๊กไบท์ส่งยาให้กับลูกค้า

แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ